คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับจะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องโตจากกรุงเทพมหานครว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับเรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อจะได้สิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
เช่นถ้าตอบถูกหนึ่งข้อได้สิทธิ์เลือกกุญแจหนึ่งดอก
ถ้าตอบถูกสี่ข้อก็ได้สิทธิ์เลือกกุญแจไปเลยสี่ดอกครับ
ซึ่งภายในตู้โบนัสนะครับคุณผู้ชมจะประกอบไปด้วยเงิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่ง ตู้ ห้าพัน บาท สอง ตู้
และข้าวสารจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีแต่ได้กับได้นะครับจะได้มากได้น้อยเท่านั้นเองมีโบนัสกลับไปด้วยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกครับคุณผู้ชมจากเรื่อง ฟุตบอลครับ
เสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาทำงานที่ร้านสะดวกซื้อ
ก็มันต้องต้องพยายามครับเพราะว่า ในบ้านเนี่ยครับเรามีกันแค่สามคนเราก็ต้องช่วยกัน
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ เชลซีเคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกี่สมัย

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ถูก ถ้าจะลุ้นเงินหนึ่งล้านบาทนะครับ

เชลซีนะครับเคยคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกทั้งหมดห้าสมัย
รวมแล้วห้าสมัยด้วยกันครับ
ทำไปได้แล้วครับหนึ่งข้อในตอนนี้
ครอบครัวน้องโตจากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
เอาละทำไปได้แล้วหนึ่งข้อจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณยาย
ถ้าเผื่อว่าตอบถูกก็จะได้กุญแจต่อชีวิตเพิ่มไปด้วยเป็นโบนัสหลังตู้ที่รออยู่นะครับ

บางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้เยอะ

ในตอนนั้นนะครับคือแบบท้อแล้วคือแบบมันเสียใจด้วยที่ว่า
เรื่องค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าเทอมผม
รายจ่ายเข้ามาในเวลาเดียวกันเลย
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
ผิดครับลูก
ตัวเลือกที่ต้องเลือกนั่นก็คือตัวเลือกที่สอง
เพลงความเชื่อได้รับรางวัลเพลงยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สาม
คือข้อมูลที่ถูกต้องครับลูก

เริ่มต้นวงละอ่อนในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าไม่ใช่ปีสี่ศูนย์

ครอบครัวของน้องโตจากกรุงเทพมหานครนะครับได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาทกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

ครับคุณผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมจะเลือกเฉลยเรื่องต่อไปจากเรื่องขนมหวานครับ
โตเข้ามาบอกบอกว่ายายซื้อให้ผมหน่อยสิเดี๋ยวผมหาตังค์ให้ใช้เองผมสัญญาผมสัญญามีความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อเนี่ยเขาคงจะเสียใจยายตัดสินใจเอาโทรศัพท์ยายไปจำนำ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
ทีนะครับคุณยายและคุณหลานช่วยกันสามแรง
แข่งขันครับคุณผู้ชม ได้ยังได้ยังยายถุงสุดท้ายแล้ว
ถุงนึงลูก เหลือถุงนึงเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว มัดเลยลูกต้องส่วนถุงสุดท้าย เร็วเร็วเร็ว เอามา
มาแล้วครับ คุณยายทำได้หรือไม่ได้ครับ ได้ได้ได้ได้ได้ทำได้ทำได้ทำได้ได้ได้ได้
นี้นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับแล้วเราไปลุ้นหนึ่งแสนบาทกับข้อที่เหลือ ทำได้ทำได้
ได้ทำได้ ทำได้ทำได้ทำได้ทำ

ได้ครับ

ทีครับ โล่งไหม
โล่งไหมโล่งแล้วนะเหลือกดดันอยู่อีกข้อหนึ่งครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะฮะครอบครัวของน้องโตจากกรุงเทพมหานครได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เฉลยเลยดีกว่า เอาละ เอาละเอาละ
เรื่องสุดท้ายครับในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมครับจากเรื่อง โรงเรียนสามโคกครับ
การที่เด็กคนหนึ่งจะจะออกไปหาเงิน แล้วยิ่งเป็นช่วงเวลากลางคืนด้วยเนี่ยมันเป็นความคิดนี่เกินเกินเด็ก
การที่แบบว่าเริ่มจากไม่มีอะไรเลย แล้วก็ก้าวเข้าไป นะครับ โดยการที่นำพาครอบครัวเนี่ยเขาขึ้นไปด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ น่าภูมิใจครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตำแหน่งในภาพคือข้อความเตือนในเรื่องใด
ขอตอบข้อที่สองครับไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่น

แล้วก็กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกนะฮะ
ถูกถูกถูกถูก ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

คำตอบคือตัวเลือกที่หนึ่งเลยครับ

ครอบครัวของน้องโตจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท

แต่ตอนนี้กุญแจดอกที่หนึ่งจะ

กุญแจดอกที่สองเป็นใครครับ

กุญแจดอกที่หนึ่งน้องโตเลือกดอกไหนครับ
กุญแจดอกที่สองน้องมาร์คเลือกดอกไหนครับ
กุญแจสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

มีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

อีกหนึ่งตู้คือตู้โบนัสหมายเลขสามได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ห้าพัน

โบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งก็คือ ห้าพันบาทครับ
โบนัสหลังตู้หมายเลขสองก็คือ หนึ่งหมื่นบาทอยู่นี่เองนะครับ
และวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับครอบครัวของน้องโตจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทพร้อมข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
วันนี้ขอบคุณมากนะคุณยายคุณครูนะครับแล้วก็เด็กน้อยทั้งสองคนนะครับโตและน้องมาร์ค
ต้องเป็นกำลังของทั้งบ้านให้ได้นะลูกนะ
คือเรี่ยวแรงแล้วก็คือเสาหลักของบ้านแล้วลูกคุณผู้ชมครับหัวใจของนักสู้ไม่ได้กำหนดอายุว่าจะต้องอายุเท่าไหร่
เพียงแค่เรามุ่งมั่นขยันไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มาขวางกั้นข้างหน้า
ย่อมผ่านมันไปได้และยิ่งถ้าหัวใจของทุกคนในครอบครัว
รวมเป็นหนึ่งด้วยแล้ววิกฤตต่างก็จะเล็กลงไปทันตาเห็นนะครับ
ผมขอฝากครอบครัวของน้องโตนักสู้คู่นี้ไว้ในหัวใจของคุณผู้ชมด้วยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับ
ถ้าต่อยอดไปได้เนี่ยครอบครัวก็จะได้เดินต่อกันไปได้ขอฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ผมกลัวไม่ปลอดภัยเป็นอันตรายกับทุกคนครับ
กำกกนะครับและนำมาตากบนราวนะครับ

ได้หรือไม่ได้ครับ

จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
โปรดติดตามตอนต่อไป